ขนมอะไรเอ่ยกินได้ทุกที่กินได้ทุกวัย

ขนมอะไรเอ่ยทำก็ง่ายทำได้ทุกฤดูกาล

ขนมอะไรเอ่ยลงทุนน้อยกำไรงาม

แล้วถ้าพูดถึงกล้วยทอดที่กินแล้วติดใจก็ต้อง

แม่
มากันอย่างสามัคคีพร้อมเพลียงกันเลยนะครับเนี่ย

ถ้าพูดถึงร้านกล้วยทอดที่สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้คน

ก็ต้องร้านกล้วยทอดติดดาวนี่แหละครับ
วันนี้น้องใบตองเลยจะพาไปพบกับเจ้าของธุรกิจ

การทำกล้วยทอดยังไงให้ดังปังปังปังกันครับ

คุณนัทใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

สาขาของร้านกล้วยทอดติดดาวของเราเนี่ยมีกี่สาขาแล้ว

เยอะมากแล้วอย่างนี้แอบกระซิบนิดนึงว่า

สิบล้านอัพค่ะ

ที่ทำให้คุณนัทตัดสินใจมาขายกล้วยทอด
ค่ะ คือนัทเป็นคนชอบเดินทางเนาะ
แล้วเวลาเดินทางไปไหนก็ตามเนี่ยเราจะเจอร้านกล้วยทอด
พอเราอะทานเรื่อยๆใช่ไหมคะมันจะมีร้านที่อร่อยแล้วก็ร้านที่อมน้ำมัน

แล้วก็แป้งก็ไม่กรอบเหนียวอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นว่าคุณนัทตัดสินใจว่าถ้าฉันทำเองฉันจะทำให้มันอร่อย
คือพอเราอะจะเปิดกล้วยทอดใช่ไหมคะเราก็หาสูตรเลย
หาข้อมูลหาความรู้เกี่ยวกับการทอดกล้วยกับการผสมแป้งกล้วยทอด
สูตรแป้งกว่าจะได้มาเนี่ย เราทดลองถึงสองปีอะค่ะ
สูตรเริ่มนิ่งขึ้น รสชาติไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ ค่ะ
ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนละความกรอบอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ละ
กว่าจะมาเป็นกล้วยทอดติดดาวได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
แป้งทุกยี่ห้อน้ำมันทุกแบรนด์
คุณนัทเขากว้านซื้อมาทดลองผสมนู่นใส่นี่มาหมดแล้วล่ะครับ
จนสุดท้ายก็ได้ส่วนผสมและวัตถุดิบเฉพาะที่ลงตัว
แถมยังทำได้ง่ายๆขายดีมีกำไรกันทั่วหน้าแน่นอนครับ
ตอนแรกที่ตัดสินใจเปิดร้านใช้เงินลงทุนเท่าไหร่
แสนห้าค่ะ สองแสนห้า
เราก็เลยเป็นคนยุธยาค่ะนะเป็นคนยุธยาค่ะ

ด้วยความที่เราแบบไม่ ได้แบบคิดอะไรซับซ้อน ค่ะ

คือรถผ่านค่ะแต่ว่ารถจอดยาว

ใช่มันจอดยากเพราะว่ามันติดไฟแดง

แต่พอทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด
เราก็ต้องปรับใหม่ก็จ้างพนักงานมาเดิน

แล้วหลังจากที่ปรับการขายแบบนี้ค่ะ

ใช่ค่ะวันละห้าร้อยถุงเลย
วันละห้าร้อยถุงจากเมื่อก่อนขายได้
ถุงยี่สิบถุงเองเพราะรถจ้อดได้น้อยโอย
พอทำในส่วนนี้ได้เราก็เลย ขายแฟรนไชส์ อืม
ตอนนี้เราเลยมีราคาแฟรนไชส์ที่แบบ

แต่ก่อนจะสนใจเนี่ยเราต้องมีความรู้ในการทอดกล้วยก่อน
เพราะฉะนั้นใบตองขออนุญาตให้คุณนัท

ใบตองอยากทอดกล้วยแล้วค่ะ
ใครอยากสร้างอาชีพเสริมรายได้
กล้วยทอดติดดาวเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจนะครับ
และในวันนี้น้องใบตองเขาก็ไม่พลาด
เลยอยากจะขอลองฝึกวิชาทอดกล้วยไว้สักหน่อย
เพื่อในอนาคตจะได้มาเปิดร้านกับเขาบ้างนั่นเองล่ะครับ
งั้นมาเริ่มเลยขั้นตอนแรกก็คือกล้วย
แล้วอย่างร้านกล้วยทอดติดดาวเราจะใช้กล้วยสายพันธุ์อะไร

เพราะว่าเขาจะหวานละมุนหวานแบบผู้ดีอะค่ะ

ละหนึ่งกิโลแล้วทางสาขาก็จะมาเทใส่ภาชนะ
ใช่เทไปเลยเพื่อสะดวกต่อการปรุงแป้งผสมแป้ง

ก็คือใส่นี่แป้งสามถ้วยตวง

ไหร่นะคะ สามร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ

อยๆคนค่ะว่ามันจะฟุ้งค่อยๆก่อน ต้องค่อย

ต้องบอกว่าแป้งสูตรพิเศษนี่แหละครับ
คือสิ่งที่ทำให้กล้วยทอดติดดาวไม่เหมือนใคร
ซึ่งส่วนผสมหลักๆก็จะมีแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวโพดน้ำตาลเกลือ
แต่จะผสมกันในสัดส่วนตามสูตรเฉพาะของทางร้าน
ซึ่งคุณนัทขอเก็บไว้เป็นความลับนั่นเองล่ะครับ
ที่สำคัญแป้งนี้เนี่ยสามารถเอาไปทอดได้กับทุกอย่าง
เผือกมันฟักทองรวมถึงผักด้วยล่ะครับ
ว่าแต่คนแป้งได้ที่แล้วทำอะไรต่อล่ะครับเนี่ย
คือเราต้องคนแป้งให้ได้ที่ก่อนแล้วค่อยใส่งานะคะ

เพราะว่าจะ ทำให้ผสมได้ยากขึ้น อะ อ๋อ
อะเรียบร้อยคุณนัทค่ะอันนี้คือพร้อมไหมคะพร้อมทอดไหมคะ

หลังจากนั้นก็คือ เอากล้วยลงเหรอ

คนค่ะใช่เราแค่ใส่นี้อย่างเดียว ค่ะ

เราจะมีตัววัดความร้อนค่ะ

ห้าสิบเอ็ด เร็ว เดี๋ยวต้องปิดเตาเร็ว โอเค ค่ะ

เราจะมีไม้เขี่ยไว้สำหรับแบบเปิดทางอะค่ะ เปิดทางกล้วย
เขามีเทคนิคเคล็ดลับวิธีการทำหมดแล้ว
สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองทำอาหารไม่เป็น

เห็นไหมล่ะครับว่าทำไม่ยากเลย

เพราะคุณนัทเขาเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมให้หมดแล้วล่ะครับ

พร้อมเสิร์ฟขายเหมือนน้องใบตองได้เลยครับ
กล้วยทอดจ้า
พี่นัทค่ะในเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ

ประสบความสำเร็จมากในยุคโควิดแบบนี้นะคะ

สำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังแบบเจอวิกฤตหน่อยค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะก็ต้องสู้อะค่ะ
แล้วก็มองหาโอกาสค่ะ

ที่เรามองว่ามันจะทำให้เราสามารถ
ต่อสู้ในเศรษฐกิจในยุคนี้ได้ด้วยนะคะ
แล้วเรานัทก็เชื่อว่ามันจะทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ

แล้วพี่นัทไม่ได้ให้กำลังใจจากคำพูดอย่างเดียว
วันนี้พี่นัทขอส่งมอบกำลังใจดีๆสู่คุณผู้ชม
ด้วยการมาแจกแฟรนไชส์ฟรีไปเลย

กล้วยทอดปีกดาวจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรค่ะ

จากนั้นคลิกเข้าไปที่กิจกรรมนี้
แล้วพิมพ์ข้อความใต้โพสต์นี้ว่า
กล้วยทอดติดดาวจะช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นยังไง

วันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้
ผู้ที่มีข้อความโดนใจคุณนัทที่สุด
รับแฟรนไชส์ฟรีหนึ่งรางวัล
มูลค่า สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทไปเลยครับ

แล้วก็สอนเรื่องของการขายด้วย
ขอบคุณพี่นัทมากจริงนะคะ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยติดตามกันมายังไง
กรอบอร่อยไม่อมน้ำมัน
กล้วยทอดติดดาวกินแล้วติดใจ